ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะฮะ
วันนี้ก็วุ่นกันไปหมดเลยฮะค่ะเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะก่อเหตุไว้หลายที่
เอาที่นี่ก่อน ร้านสะดวกซื้อ โอ้โห ไม่สะดวกเอาซะเลยตอนเนี้ย
ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครพังหมดฮะสินค้าตกหล่นกระจัดกระจาย โอ้โห นี่ตั้งแต่เช้ามืดนะฮะเนี่ย พนักงานของร้าน อันนี้เหมือนเป็นร้านสะดวกรื้ออะ เละเทะไปหมดเลย
ว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปีใส่เสื้อและกางเกงลายพราง
เดินมาถึงในร้านแล้วก็บอกว่าพวกมึงเข้ามาในห้องกูทำไม
งงกันทั้งร้าน เขาเดินเข้ามาในเซเว่นแล้วพูดว่า
พวกมึงเข้ามาในห้องกูทำไม อ่าอันนี้งง
เขาคิดว่าเนี่ยคือห้องเขาแล้วพนักงานร้านเซวงเซเว่นเนี่ย

พังข้าวของกระจัดกระจายไปหมดนะฮะ
พอพังเสร็จก็เดินออกจากห้องของตัวเองไปอย่างหน้าตาเฉย

พนักงานร้านบอกว่าตอนนั้นก็ไม่กล้าห้ามฮะ
คลั่งอะดูแล้วสติอาการนี่คือแบบไม่ดีอะทุกคนก็ตกใจหมดด้วย
เออ ทำได้ก็คือแจ้งตำรวจฮะ ตำรวจสภบ้านแพ้วก็มาตรวจสอบ ค่ะ
เก็บหลักถงหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดต่าง นะฮะ
เพราะว่าร้านสะดวกซื้อแบบนี้เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็พังหมดเนี่ยนะฮะ หลังจากเกิดเหตุที่เซเว่นตรงนี้ไม่ถึงสิบนาที
ตำรวจสพบ้านแพ้วได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกทำร้ายร่างกายที่ปากทางเข้าวัด
ธรรมจริยาพิรมอยู่ฝั่งตรงข้ามเซเว่นนั่นแหละ
เอ้าไม่ไปไม่ได้ถึงไหนเลย ไปตรวจสอบพบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
มีลักษณะเหมือนกับชายที่เข้าไปพังข้าวของในเซเว่นเลยใช้ค้อนไล่ทำร้ายชาวบ้านฮะ
แล้วก็พยายามจะทำร้ายคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วยคือชาวบ้านบอกว่าอาการแบบบ้าคลั่ง
ตะโกนโวยวายตลอดแต่โชคดีตรงเนี้ยไม่มีใครบาดเจ็บค่ะ
และชาวบ้านก็สามารถ ช่วยตำรวจจับตัวไว้ได้ นี่ นะน้องๆบอกหนูงงค่ะ
เดินเข้ามา บอกว่าเข้ามาอยู่ในห้องเขาทำไม ใช่นะ เขางง
คนที่ก่อเหตุนะครับแล้วถูกจับเอาไว้ได้ชื่อนายสุเชษเจียมชวีอายุสี่สิบปี
เป็นคนในอำเภอบ้านแพ้วนี่แหละค่ะเคยถูกจับข้อหายาเสพติดอืม
ติดคุกฮะแล้วเพิ่งออกมาเมื่อสิบห้าเมษายน ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าสงสัยยังหลอนอยู่หรือยังไงนะ
อ่าก็เลยมาก่อเหตุตำรวจก็คุมตัวไปที่สพบ้านแพ้วนะครับ
ผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายหรือว่าถูกพังข้าวของก็ทยอยไปแจ้งความนะฮะ
เพื่อที่จะดำเนินคดี แต่มันยังไม่หมดเท่านี้
มีผู้เสียหายที่ทราบข่าวอีกคนนึงเดินทางมาแจ้งความเพิ่มนะครับ
คือนายเกียรติศักดิ์สุมมโนอายุยี่สิบสามปีมากับแฟนสาว
บอกว่าเขาถูกผู้ชายในชุดลายพรางทำร้ายร่างกายมาจากเส้นทางบ้านแพ้วกระทุ่มแบน
ผู้ก่อเหตุมาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่เขาแล้วว่ายังไงรู้ไหม
ทำไมคะขอดูใบขับขี่หน่อย นี่ไม่ได้ถามว่าเกียรติศักดิ์บอกหรือเปล่าผมเพื่อนโชค
อดีนะไม่มีคนถามต่อว่าแน่ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า
คือคุณเกียรติศักดิ์บอกว่ามาขอดูใบขับขี่เบิ้ลเครื่องจักรยานยนต์ใส่บอกขอดูใบขับขี่หน่อย
แล้วยังบอกว่า นี่มาฆ่าพ่อเขาใช่ไหม ฮะ ไปกันใหญ่ แล้วก็ทำร้ายแฟนของเขา
ก่อนจะหลบหนีไปนี่ฮะตำรวจเลยบอกว่าเอ๊ะใส่ชุดลายพรางใช่ไหม
เอางั้นดูหน่อยว่าใช่คนนี้ไหมใช่สุเชษไหมอืมคุณกิติศักดิ์ไปดูบอกว่าโอ้โห
ไม่ต้องสืบเลยฮะใช่เลยครับคนเดียวกันเลย
ผมก็นึกจากเซเว่นกับแฟนผมสองคนใช่ไหมแล้วผมก็ ไปส่วนกับมันตรง สามแยกไฟแดงครับ
ขาเข้ามันก็เบิ้ลรถใส่ผมผมก็ไม่รู้จักว่าใคร อืม
ขับไปก่อนถึงมอเตอร์เลยมันก็ขับมาจอดบอกว่าขอดูแบบขี่
อืมแล้วเราว่าไงครับ ผมบอกว่ามึงเป็นใครมึงมาขอดูใบขับขี่กูเนี่ย
มึงบ้าเหรอ อ่า ก็มันบ้าเลย แล้วผมก็ กำลังจะออกรถไปแล้วแฟน
ผมก็นึกว่าแฟนผมบอกว่าให้หยุด ก็นึกว่ารู้จักกับแฟนผม
ผมก็เลยจอดพอจอดปุ๊บมันบอกมึงฆ่าพ่อกูเหรอ อืม
มันจะตีหัวผมแล้วหลบแล้วโดนเข้าแขน

ก็มันไล่ตีแฟนหนูเสร็จแล้วมันหันมาเห็นหนู
แล้วมันก็วิ่งไล่ตามหนูมาหนูวิ่งหนีไม่ทันแล้วก็กระทืบ

ไม่มีไหมคือวิ่งมาก็ดึงเรากระทืบเลย

ตรงท้ายทอยค่ะแล้วก็หลัง
โอ้ฟังจากพฤติกรรมแล้วน่ากลัวนะ

แต่ก็ต้องไปดูด้วยนะถ้าเกิดปล่อยเปลยอะไรออกมาอีกตอนหลังนี้

ก็ต้องคือถ้าจะจับไปบำบัดเป็นผู้ปงผู้ป่วยแล้วก็ต้องเอาให้หายนะคะ